ที่สงขลาครับมีวัยรุ่นเขาตั้งวงดื่มน้ำท่อมกัน
น้ำต้มใบกระท่อมเป็นสารเสพติดนะครับ
ปรากฏว่าไม่รู้ยังไงแล้วฮะยิงกันตายไปศพหนึ่งโอ้โห
เหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มเมื่อวานนี้ครับในท้องที่ของสพรัฐภูมิจังหวัดสงขลานะครับ
ตำรวจได้รับแจ้งว่ามีเหตุยิงกันที่ขนำหลังบ้านหลังหนึ่ง
ในตะมนต์เขาพระอำเภอรัตภูมินะฮะคนเจ็บคือนายนิวัฒน์เรืองสุวรรณอายุยี่สิบสี่ปี
ถูกยิงด้วยปืนลูกซองไทยประดิษฐ์ยิงนัดเดียวเข้าที่หน้าอก
แต่กระสุนมันโอ้โหกระจายไปมีเก้าแผลนะครับ
ก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะครับหลังจากถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
เจ้าของบ้านนะฮะบอกว่าก่อนเกิดเหตุนายนิวัฒน์ผู้ตายกำลังนั่งล้อมวง
ดื่มน้ำต้มใบกระท่อมอยู่ที่ขนำนะมีเพลิงพักอยู่ที่ขนำ
ก็ดื่มกับเพื่อนอีกสามคน มีนายสหชาติเพชรศรีนวลอายุ
กับคนก่อเหตุเป็นเยาวชนชายอายุสิบเจ็ดปีเป็นน้องชายของนายสาชาติ
รวมแล้วสามคนนะครับ ปรากฏว่าระหว่างนั้น
นายนิวัฒน์ผู้ตายกับเยาวชนชายุสิบเจ็ดปีมีปากเสียงทะเลาะกันอย่างรุนแรง
ซึ่งคาดว่าต้องเป็นเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งที่เกี่ยวกับพวกผิดกฎหมาย
ผู้ก่อเหตุก็เลยชักปืนลูกซองขึ้นมานะฮะเป็นปืนลูกซองสั้นที่พกติดตัวมาด้วย
จ่อเข้าที่หน้าอกของนายนิวัฒน์แล้วลั่นไกลไปหนึ่งนัด
กระสุนเข้าหน้าอกแต่ว่าโอ้โหมันกระจายเป็นเก้าแผล
แล้ววงก็แตกฮะวงน้ำท่อมแตกครับต่างคนต่างหลบหนี
ครับ ถึงพอได้ยินเสียงปืนผมนวดเด็กจุดจัดเล่น
ถึงกับมันกลัวว่าเฮ้ยไอ้เบียร์ทุกยิงไอ้ยิงตายเร็ว
ไอ้ฮะทุกยิ่งให้เราพาไปส่งโรงพยาบาล ครับ
ลุงเปวจะห้าเกรถอยู่ไม่พบ
ลงไปพบเจรถนะผมขับรถไปจอดจากนู้นจึงบุรีห้าม

ไม่รู้ไปให้อามันช่วย
ลุงเจ้าของบ้านหรือยังไงเนี่ยแต่ลุงก็บอกลูกชายก็ไม่เกี่ยว
ลูกชายก็อยู่ในบ้านช่วงนั้นนะครับ

มาคุยกับน้องสาวอยู่เลย
บอกว่าเดี๋ยวไปส่งหลานที่บ้านของแฟนเก่าให้ด้วยนะเพราะว่าเขาเนี่ยออกไปไม่ได้มีคนจะทำร้าย
มีชาวบ้านมาบอกว่าลูกชายถูกยิงตอนนั้นแม่บอกช็อกมากทำอะไรไม่ถูก
ไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเพราะว่าลูกชายคือเสาหลักของครอบครัว
มีอาชีพเป็นช่างทำฝ้าเพดานนะแล้วก็ช่วยแม่ขายของที่ตลาด
ลูกชายก็มีหลานอายุเจ็ดขวบอีกคนหนึ่งทีนี้แม่ก็ต้องดูแลต่อให้แล้วนะครับ
อยากให้ตำรวจเร่งติดตามจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้
เก็บรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมนะครับตอนนี้รู้ตัวคนร้ายแล้ว
เยาวชนชายอายุสิบเจ็ดปีเนี่ยข้อมูลณขณะนี้ก็คือ
หนีไปกับพี่ชายนะฮะที่มานั่งดื่มน้ำท่อมกับผู้ตายด้วยกัน
ตั้งแต่วันเกิดเหตุเมื่อคืนนี้ก็หนีไปเลย
ตอนนี้มีข้อมูลว่าหนีออกนอกพื้นที่สงขลาไปแล้ว
แต่กำลังไล่ติดตามจับกลุ่มตัวอยู่นะครับ